เพื่อให้ช่างภาพท่านได้ถ่ายภาพ
ฟ้าทุกเดชแสงกรฟ้าทุกเดชแสงกร
แดงอย่างเดียว
แล้วเราฝากอะไรถึงคนที่มาเกณฑ์ไหม?

ผมเองเป็นศิลปินผมยัง ยื่นอก

เพราะฉะนั้นเราเป็นคนธรรมดาธรรมดา
เรื่องการจับใบดำใบแดงมันไม่ใช่เรื่องน่ากลัว
มันอยู่ที่จิตใจของเราเองว่าเราอยากจะทำมันด้วยใจไหม

เราก็จะไม่มีความสุขเวลาที่จะจับได้ใบแดง
แต่ถ้าเรามาแค่แต่ถ้าเราคิดว่าไม่มีอะไร
ถ้าได้ใบแดงก็ต้องเป็นทหารก็ต้องทำหน้าที่ทหารให้ดีที่สุด

ได้ทั้งความสุขจากเพื่อนๆหลายๆคนเพราะฉะนั้นผมคิดว่า

วัดดวงครับ ผ่อนผันไม่ได้ผ่อนผันอยู่แล้ว หกพันหนึ่งเรามีวงกระทิงแบนนะฮะขาดนักร้องนำอยู่นะครับท่านผู้พันบอกว่าถ้าพี่เบิ้ล นักเลงเยอะคำโพนบ้างอะไรบ้าง คำโพนนี่ก็ทีเด็ดออกมา
ที่สุดก็คือการมาจับใบดำใบแดงตัวแทนคนหนึ่งให้เพื่อนๆทุกคน
ในไม่ต้อง สำหรับตัวอย่างที่ดีในวันนี้ที่อำเภอพนมราชวงศาก็มีในส่วนของน้องขวัญปทุมราชนะครับ
ซึ่งแม้ว่าจะเป็นหน้าที่ที่ชายไทยเนี่ยจะต้องมาแสดงตนในวันนี้แต่ก็
เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับให้กับ น้องๆทหารกองเกินอีกหลายท่านนะครับ
ที่จะต้องทำการคัดเลือกเกณฑ์ทหารในห่วง ปี หกสิบ นี้นะครับ

สวัสดี สวัสดีพี่น้องชาวพุทธราชวงศานะครับเชิญครับ ค่ะก็สวัสดี

ผมก็รู้สึกอยากจะจะดังไปด้วยนะครับ

ที่จะสมัครในรอบ
แปดหกแปดเก้า
จับสลาก ดูคัดเลือกพวกเราเป็น

มทบสิบสอง
พมสอง วินาทีแห่งความ
ปทุมราชรามคำแหงกับ
สี่แปดห้า
ไม่ทัน
สวัสดีครับ
ขณะนี้ลงแผ่นที่สอง แผ่นที่สิบสอง

ตามกฎหมายที่สอง

เพราะว่าผมบอกเลยว่าถึงได้ไม่ได้
คือมันดีใจมันเหมือนกันมันสิ่งที่ดีมัน

มันเป็นการ การร้องเพลงก็เหมือนกับการปกป้องชาติเหมือนกันนะ

ทดสอบความเป็นลูกผู้ชายว่าคุณมีเต็มร้อยมากแค่ไหน

ถ้าได้ผมก็มีความสุขกับมัน ก็อยาก

และแล้วคุณจะได้เห็นเขาอยู่ในอีกชุดหนึ่ง
แต่จะมีชุดทหารที่ปกป้องชาติ

แป๊บนึงนะแป๊บนึงโอเค ครับ เอาเลยครับ บอก ไงดีอะ สู้ๆครับผมอ้างมีเหตุผล
แล้วผมจะเจอกันในค่ายทหารกับทหารมีเหตุผลครับผม ยอดครับ ดู
ไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง